แล้วนะฮะรถเมษายแปดนะฮะที่ไปชนกับรถบรรทุกเล็กที่ขนคนงานมา
จนเหตุการณ์นี้มีคนได้รับบาดเจ็บถึงสิบห้าราย
ซึ่งรวมถึงผู้โดยสารบนรถเมย์ด้วยนะฮะ
ทีนี้ต้องไปดูก่อนว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
แล้วก็ต้องรอดูภาพจากกล้องวงจรปิดด้วยนะครับ
นี่เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นตั้งแต่เช้ามืด
ที่ผ่านมาประมาณสักตีห้าครึ่งนะฮะ
อุบัติเหตุกลางแยกรัชดาลาดพร้าว
รถประจำทางสายแปดเส้นแฮปปี้แลนด์สะพานพุธนะฮะ
ขับมาจากบางกะปิมุ่งหน้าเข้าห้าแยกลาดพร้าว
ชนกับรถบรรทุกสี่ล้อเล็กนะฮะ
ทำให้ฝั่งซ้ายของรถบรรทุกพังยับเยิน
และแน่นอนในรถบรรทุกเล็กนี้
ขนคนงานที่นั่งมาเต็มกระบะได้รับบาดเจ็บไปสิบคนคุณ
บางคนเนี่ยโอ้โหกระเด็นตกไปที่พื้นได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
คือในจำนวนสิบคนสาหัสไปสี่คน

เจ้าหน้าที่กู้ภัยต้องใช้อุปกรณ์ตัดถ่าง

แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลอย่างเร่งด่วน

ซึ่งมีคนงานเขาอยู่แล้วก็มีอุปกรณ์เครื่องใช้
ในการไปซ่อมสร้างอะไรต่างนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นถังแก๊สเครื่องเชื่อมโลหะอะไรเนี่ย
มันก็กระเด็นออกมาเหมือนกันคุณผู้ชมฮะ
ส่วนรถประจำทางสายแปดรถเมษายแปดเนี่ย
ทั้งคนขับกระเป๋าและผู้โดยสาร

ก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะครับ
อกจากนี้ยังพุ่งชนเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงทาง

เพราะว่าแยกตรงนี้เขากำลังทำทางรถไฟอะไรอยู่นะ
รถไฟฟ้าเนี่ยนะฮะปรากฏได้รับบาดเจ็บเหมือนกันนี่

สรุปแล้วมีผู้ที่รับบาดเจ็บนะฮะสิบห้าจากรถทั้งสองคัน
แล้วก็อีกหนึ่งรายเป็นเจ้าหน้าที่ซ่อมบำรุงทาง

รวมเป็นสิบหกนะฮะบาดเจ็บไปสาหัสไปสี่นะครับ
และอย่างที่บอกไปอุปกรณ์ถังแก๊สเอ่ยคุณ
เห็นภาพถังแก๊สแล้วตกใจเหมือนกันฮะ
เจ้าหน้าที่ต้องรีบไปปิดวาวถังแก๊สนะครับ
กลัวมันจะระเบิดนะฮะ
แล้วก็อุปกรณ์ต่างเครื่องมือเครื่องไม้ในการก่อสร้าง
เขาใช้ถังแก๊สในการเป็นอุปกรณ์ใช่ไหม
ขนมาจริงเรามีภาพใช่ไหมเรื่องของถังแก๊สนะฮะ
ส่วนสาเหตุของอุบัติเหตุยังไม่ชัดเจนนะครับ
ว่ารถคันไหนฝ่าสัญญาณไฟแดง
ตำรวจจะต้องตรวจสอบกล้องวงจรปิดบริเวณจุดเกิดเหตุ
แล้วก็สอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ

เจ้าหน้าที่สามารถเคลื่อนย้ายทั้งรถเมษาย
แล้วก็รถบรรทุกเล็กออกจากแยกรัชดาราชพร้าวได้แล้ว
เพราะว่าตอนเช้าการจราจรค่อนข้างจะติดขัดนะครับ